ข่าวที่เกี่ยวกับยาเสพติดมันน่ารันทดใจที่สุด
เวลาที่ลูกเนี่ยไปขอเงินพ่อแม่
แล้วเขาไม่ให้แล้วก็ไปทุบตีพ่อแม่
ถึงขั้นว่าพ่อแม่คุณผู้ชมต้องขอวอนขอ
เอาลูกฉันไปเถอะเอาไปบำบัดเถอะ

คุณวาสนาอายุสี่สิบแปดปีกับสามีก็คือคุณอุดมอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านโนนงามตะบลนางามที่ขอนแก่นครับ
ปิดหัวแบบนั้นแสดงว่าโดนทำร้ายมาแล้วสิคุณผู้ชมฮะ
คุณวาสนาเนี่ยโอ้โหฟกช้ำตามร่างกายครับ
คุณวาสนานี่มีแผลแตกที่หัวเย็บไปเจ็ดเข็มหน้าผากสี่เข็ม
แล้วก็ต้องรักษาด้วยการย่างไฟกับสมุนไพร
ตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะคุณผู้ชมเพื่อแก้อาการช้ำใน

คุณวาสนาบอกลูกโกมินของฉันเนี่ยติดยาบ้าหนัก
แล้วก็มาทำร้ายฉันทำลายข้าวของในบ้านด้วย
อย่างช่วงบ่ายวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานี่ล่าสุดเลยนะ
สามีฉันเนี่ยโดนลูกชายทำร้ายหลังจากลูกชายมาขอเงินไปซื้อยาเสพติดไปเสพ

ก็ต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ก็คือไปซื้อกับข้าวไปซื้อมื้อเย็น
ลูกชายไม่พอใจปรีเข้ามาชกเข้ามาเตะมาต่อย
มาเตะพ่อเนี่ยจนต้องยอมควักไปให้ห้าสิบบาท
ลูกก็เลยหยุดครับแล้วก็ออกจากบ้านไป
ส่วนตัวคุณวาสนาคนเป็นแม่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะออกไปทำนา
ตอนเย็นกลับบ้านมากำลังนั่งทำกับข้าวมาอีกแล้ว
ลูกชายตัวดีไอ้โกมินมาอีกแล้วมาขอเงินแม่
พอบอกไม่มีโกมีนก็เตะแม่ซะจนแม่ฟุบลงกับพื้นเลย
โอ้โหยังไม่ยังไม่พอเท่านั้นคุณผู้ชมไปเอาไม้กวาดยาวแปดสิบเซน
ฟาดคนเป็นแม่หลายสิบครั้งครับ
เธอพยายามลุกขึ้นวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ยังไม่พอยังเอาไม้กวาดตีจนหัวแตกเนี่ยตรงนี้เลยคุณผู้ชม
โชคดีว่าชาวบ้านมาห้ามแล้วก็ช่วยไว้ได้ครับ
พาคุณวาสนาไปส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะไปแจ้งความที่สพมันจาคีรี
ร้อยเวรดันไม่อยู่อีกต้องไปอีกวันครับ
แม้ว่าตอนนี้ตำรวจจะจับตัวลูกชายไปแล้ว
แต่เธอบอกถึงจะจับไปแล้วเนี่ยแต่ขอได้ไหม
จับแล้วอย่าปล่อยออกมาเอาไปบำบัดก่อน
บำบัดให้หายขาดก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปล่อยตัวออกมา
จะกลับมาเสพยาดีไม่ดีรอบนี้จะไม่ใช่แค่ทำร้ายแล้วสิ
อาจจะมาฆ่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นได้ครับ

อย่างพันธุ์ตำรวจเอกพิชัยนาขันดีบอกว่า
ไปตรวจสอบปัสสาวะโกมินคนเป็นลูกเนี่ยนะ
ก็ม่วงครับ แล้วก็โกมินยอมรับ
ว่าเสพยาบ้าจริงทำร้ายร่างกายพ่อแม่จริง
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
และข้อหาทำร้ายบุพการีดำเนินคดีตามกฎหมายไป
แล้วเดี๋ยวตำรวจไม่ปล่อยผ่านนะเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับตัวโกมิน
บำบัดยาเสพติดต่อไปครับ
เรื่องยาเสพติดลูกหลานติดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครอบครัวจะต้องจะต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับให้
ให้ความร่วมมือทั้งขาไปขาไปคืออะไรเขาจะให้ท่านทำอะไรเนี่ยท่านต้องสนับสนุนเต็มที่
ไม่ใช่บอกตำรวจเราไปหน่อยดิเอาไปรักษาให้หายหน่อยดิแล้วต้องดูแลเรื่องขากลับด้วย
ขากลับในส่วนใหญ่มันต้องกินยาต้องกินยาควบคู่เพื่อควบคุมอาการ
ดูยาให้ลูกให้หลานบ้างบางทีกลับมาถ้าถ้าไม่ดูแลทั้งขาไปและขากลับนะ
มันก็เป็นวงจรแบบนี้แหละวงจรอุบาตแบบนี้มันก็กลับมาเสพอีกอะ
แล้วดูสินอกจากเจ็บตัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วข้าวของในบ้านพังอีกอะ เออนะครับ
เราต้องใส่ใจด้วยนะคนของเรานะครับคุณผู้ชมครับ